คุณผู้ชมค่ะแต่ว่านุ่มคนนี้เนี่ยเขาเปิดตัวแบบ ยิ่งใหญ่อลังการไปละ
คิดว่าแฟนคลับจะหดลงจะน้อยลงเปล่ายังเหมือนเดิมยังเหนียวแน่นหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่แล้วล่าสุดค่ะเจ้าตัวยังพาหวานใจคนนี้เนี่ยไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ฝากเนื้อฝากตัวมาแล้วด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าพระเอกยุคใหม่เปิดโหมดสบายใจจริงๆจ้า
ผมว่าก็เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็ปกติไม่ได้มีอะไรแบบแบบหวือหวาเป็นเป็นพิเศษแล้วครับ
มันก็คงไม่ถึงกับต้องปรับตัวหรอกมั้งครับ
คือจริงแล้วเราก็แค่ดำเนินชีวิตของเราไปตามปกติเท่านั้นเอง

มันก็เป็นเรื่องเรื่องทั่วๆไปแล้วก็มันมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรแบบมากมายขนาดที่วันหนึ่งแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตไปเลย
คุณพ่อคุณแม่ได้เจอหรือยังคะ คุณพ่อคุณแม่เจม ผมผมเหรอครับ
อ๋อ แล้วแล้วตั้งแต่ แฟนเราหรือยัง
นะครับคุณแม่กับคุณพ่อผมก็ไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษอยู่แล้ว
ก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ก็บอกว่าก็ดูแลตนตัวเองหรือว่าดูแลดีๆอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับ
ชิลอันนี้เอียงคอทำไม

เขาก็บอกว่าชิลนะคะก็ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบกันธรรมดงธรรมดา
แต่ว่าบรรดาแฟนคลับนี่สิอันนี้แสดงว่ารักกันที่ผลงานรักกันแบบจริงไม่ได้บอกว่ารักเพื่อที่จะมาครอบครองอะไร
คือแต่ ก่อนนี้ มันก็มีกระแสออกมาเหมือนกันแหละว่า แบบเออมีคนแอนต้องแอนตี้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่เป็นไรคือถ้าเกิดว่ารักแท้เนี่ยมันไม่แพ้อะไรอยู่แล้วในโลก น่ารักมาก นะ หรอ
จริงเนี่ยให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนนี้เนี่ย เพราะว่าจริง
แฟนคลับถ้าเกิดว่าแบบดาราศิลปินชอบใครเขาก็ชอบตามอยู่แล้ว
ใช่เพราะเขารักศิลปินของเขาไง
เจมส์จิก็น่ารักขนาดนี้ใช่ไหม
เป็นกำลังใจให้ติดตามผลงานของเจมส์จีด้วยนะนอกเหนือจากเรื่องหัวใจนะจ๊ะ